หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ
เข้ารับการรักษาอย่างยาวนานเลยทีเดียวคุณผู้ชม
ตอนนี้แฟนสบายใจหายห่วงกันได้แล้วนะคะ
พี่คิวนั้นหายดีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว

ตอนนั้นทราบข่าวก็ตกใจอยู่นะเพราะว่า
หนักอยู่เหมือนกันนะบาดเจ็บสาหัสเลยต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

จากการประสบอุบัติเหตุเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วนะคะ
นักร้องเสียงคุณภาพอย่างพี่คิววงฟลัวก็คืนเวทีร่วมงานคอนเสิร์ต
กับเพื่อนศิลปินชั้นนำหลายคนเลย
ไม่เท่านั้นค่ะเจ้าตัวยังถือโอกาสมาอัปเดตอาการด้วย
ซึ่งยอมรับเลยว่าตอนนี้นะคะโดยรวมร่างกายดีขึ้นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แต่ยังคงต้องระวังบางอย่างบางส่วนอยู่
พร้อมกับประกาศชัดว่าหลังจากนี้ค่ะ
ตั้งใจจะเลิกดื่มแอลกอฮอล์เป็นการถาวรเลยนะคะ
เนื่องจากอยากจะดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างดีที่สุด
ส่วนคู่กรณีนั้นหนุ่มคิวเขาเผยว่า

แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่คิดติดใจใดทั้งสิ้นนะ
มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่มีใครตั้งใจหรอกค่ะ

ก็เกือบสำหรับสำหรับคนคนที่ประสบอุบัติเหตุ
ผมว่าก็ถือว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ

มันก็สำคัญก็คือต้องมีสติแหละกับ
กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่เจ็บป่วยอยู่

ยังไม่เคยข้ามถนนยังไม่ได้ยังไม่ได้ลองเดินฟุตบาท
เพราะตอนนี้การไปมาก็ยังนั่งรถนั่งอะไรอยู่

แต่ว่าแน่นอนมันก็ต้องมีแวบนึงที่คิด

หนึ่งหมอบอกให้เลิกเลิก

อยากกินก็ได้แต่ก็เอาสิอยากตายไหมล่ะ

หรือแค่แค่ไปเที่ยวเจอเพื่อนที่เขายังดื่มอยู่

แล้วก็เราก็ว่ามันก็เป็นโอกาสอันดีที่

คุณหมอบอกว่าเลิกเถอะเลิกไปก่อน
แล้วจริงแล้วเนี่ยพี่ฮิวเขาก็เคยยอมรับว่า

เพราะว่าวันนั้นเขาค่อนข้างที่จะมืนเมาด้วยเล็กน้อย
ก็เลยไม่ ได้ติดใจ เอาความ อะไรใดๆทั้งสิ้น ก็จำ ไม่ค่อยได้ เหมือนกัน
ฉันก็ถึงว่าว่าวันนั้นก็ขั้นสาหัสเหมือนกันนะ

แต่ว่าพี่คิวเขาก็รู้ว่าตัวเองก็ประมาท
แล้วก็ไม่มีใครตั้งใจอยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น